หนุ่มคนนี้เคยเป็นพนักงานแบงค์มาก่อน

เขามาเลี้ยงตั๊กกะแตนขายสร้างรายได้ สามสี่หมื่นเลยนะ

เออทนหน่อยทนหน่อย
เนี่ยอยากจะให้ไปดูเรื่องนี้กันด้วย
ไปที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบเก้าทับหนึ่งหมู่เก้าตำบลท่าตานอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลก
มาที่บ้านของหนุ่มคนนี้
หนุ่มคนนี้นะเขาเลี้ยงตะกะแตนขายสร้างรายได้ไปอย่างดี
แต่ก่อนหน้านี้เขาเคยทำงานแบงค์มาก่อนเป็นนุ่มแบงค์
แต่ก็ลาออกมาหันมาทำอาชีพของตัวเองค่ะ
คนนี้มีชื่อว่าคุณกฤษดามีพร้อมนะคะ
คุณกิจสดาเล่าให้ฟังว่าก่อนที่จะลาออกมาเนี่ย
ก็มีการศึกษานะศึกษาหาข้อมูลเรื่องการเลี้ยงตะกะแตนปาทังก้า
โดยการไปหาแหล่งข้อมูลต่างมา
เริ่มจากแหล่งซื้อพันธุ์การเลี้ยงแล้วก็เรื่องของต้นทุน
เขาว่ากันว่าที่เขาเลือกเลี้ยงตั๊กกะแตนเนี่ยเพราะว่าต้นทุนมันต่ำ
และผลประกอบการได้ดีเลยทีเดียว

เริ่มต้นด้วยการซื้อไข่ตะกะแตนมาฟัก

ก็คือเอาแลนด์เอาผ้าตะข่ายเอามาคลุมนะ
แล้วต้องยกพื้นสูงด้วยนะคะอ่า
เพื่อให้ทำเป็นเหมือนที่อยู่อาศัยของมัน
พอตั๊กกะแตนเนี่ยได้ไข่ในกองทรายแล้วนะ
ก็นำมันมาเพาะในโรงเพาะค่ะ
เพื่อให้มันเริ่มฟักไข่ในดิน
ที่คลุกเคล้ากับฝอยมะพร้าว
รอหน่อยใช้เวลาประมาณสี่สิบแปดถึงห้าสิบวัน
แค่นั้นเลย สามารถเก็บไข่ตั๊กกะแตนขายได้แล้ว
แล้วพอตั๊กกะแตนอายุใกล้ครบเจ็ดสิบวัน

ราคาดีกิโลกรัมละสี่ร้อยห้าสิบบาท
ที่เขาให้ดูอยู่เนี่ยไข่ตะกะแตนะจ๊ะ

คือมันขี่หลังกันไงไม่ใช่อะไรไงนะ
มันฟีเจอร์ลิ่งกัน

ผมเคยเล่าเคยอ่านในเกษตรทำเงิน

อันนี้ที่เราอ่านข่าวนี้เรายังกักเอาไว้

ถือว่าเป็นเกษตรทำกั๊กแต่ถ้าอยากดูเกษตรทำเงินให้ดูกับเสาร์อาทิตย์

แปลว่าอยากจะให้คุณผู้ชมรอดูเสาร์อาทิตย์ด้วย

เพราะว่าเราเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนเผื่อใครสนอกสนใจจะได้ตามต่อนะ
แต่แอบบอกไว้ก่อนว่าราคาดีมากจริง
อย่างตัวมันเนี่ยขายกิโลกรัมละสี่ร้อยห้าสิบบาท
ไข่อะฟังนะคุณผู้ชม
ราคาเป็นขีดนะ ขีดละพันบาท

ถ้าเป็นโลกิโลกรัมละหนึ่งหมื่นบาท
คือต้องเข้าใจนะไข่มันนิดเดียวเบาบางด้วย

แต่ว่ารายได้ดีไหมล่ะดีสิ
คุณกฤษดาก็เลยบอกว่าตอนนี้ผมแฮปปี้มาก
แล้วก็พร้อมเลยผมพร้อมที่จะแนะนำทุกขั้นตอน

ขายราคาชุดละสามพันห้าร้อยบาท

ก็คือเริ่มต้นเลี้ยงได้เลยคือลองดูก่อนไง
บางคนแบบฉันไม่มั่นใจฉันทำได้ไหม
และคุณกฤษดายินดีให้คำปรึกษาตลอดการทำงาน
สนใจก็ติดต่อไปได้ทางเพจนะคะ
ป้าป๋ากุ้ง ป๋ากุ้ง หรือเบอร์โทรศัพท์ของคุณกฤษดาค่ะ

กุ้งเลี้ยงตะกะแตนจ้ะ
จริงตั๊กกะแตนทอดเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทานแล้วหลายคนก็ติดใจ
เปิดโลกในการทานแมลงทอด
ตั๊กกะแตนทอดเป็นอย่างแรกที่ผมเริ่มทาน อ่าค่ะ ดีดี

อันนั้นคือฉีดซอส